กลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
กับผมพลนัทศรีอินสุดผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชน
จังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทย ต้องกลับขอบคุณท่านประธานนะครับ
ที่ให้โอกาสได้อภิปรายในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ
รายจ่ายประจำปีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ในมาตรา ยี่สิบ ของกระทรวงมหาดไทย
กระทรวงมหาดไทยนี้ถือว่าเป็นกระทรวงที่มีงบประมาณ
เป็นอันดับสองของประเทศไทยรองจากกระทรวงศึกษาธิการ
ซึ่งตั้งไว้ก่อนที่จะมีการปรับลดทั้งสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ล้านบาทนะครับ น้อยกว่าปีที่แล้วปีหกสี่นะครับ
ปีหกสี่นั้นตั้งไว้ สามแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ
ปรับลดลงไปน้อยกว่าปีที่แล้วนั้น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่ทางคณะกรรมาธิการได้ปรับลดลงไป จากที่ตั้งไว้ ศูนย์จุดสองสามห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน เจ็ดร้อยสี่สิบสี่
ล้านกับห้าแสนกว่าบาทเศษแต่ของผมนั้นได้ ตัดไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เป็นเงินถึง เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท
แต่ถ้าสามารถตัดเอาไปแล้วไปทำอะไรได้ ก็อยากจะบอกท่านประธานผ่านไปถึงท่าน
ผู้บริหารสูงสุดโดยท่านประธานสบค ถ้าย้อนกลับไปได้ว่าเงิน เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าล้านนี้
ก็เพียงพอที่จะซื้อ หนึ่งร้อย ล้านโดสเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชน
กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ ห้าสิบ กว่าล้านคนนั้นได้ฉีด
แล้วก็สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ประเทศไทย แล้วก็ไม่เกิดหายนะในขณะนี้
ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนั้นมีหน่วยงานอยู่ภายใต้การกำกับดูแลทั้งสิ้น
เจ็ดหน่วยงาน หน่วยงานหลักคือ สำนักปลัดกระทรวงมหาดไทย นะครับ
และอีกหกกรมก็ประกอบไปด้วย กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
มีงบประมาณทั้งสิ้น เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท กรมพัฒนาชุมชน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ล้านบาท
กรมที่ดิน สองพันแปดสิบห้า ล้านบาท กรมโยธาธิการและผังเมือง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
ผมจะพูดเพียงห้ากรมนี้ก่อน ส่วนกรมสุดท้ายคือกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
กรมนี้แหละที่จะเป็นตัวช่วยพี่น้องประชาชนที่กำลังได้รับผลกระทบ
จากไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งกุญแจดอกแรกทางคณะผู้บริหารสูงสุดนั้นได้ทำผิดพลาดไปแล้วในเรื่องของการจัดหาวัคซีน แต่ก็ยังมีตัวช่วยคือกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผมจะบอกว่าจะเป็นตัวช่วยอย่างไร ในส่วนที่จะต้องตัดลดลงไป เจ็ดหมื่น กว่าล้านนั้นก็คือ ของกรมต่างๆห้ากรมที่ได้กล่าวถึงในเรื่องของ วัสดุ ก่อสร้าง
การจัดซื้อที่ดินต่างๆตรงนั้นน่าจะปรับลดลงไปให้หมด ที่ผมบอกว่ากรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจะตัวช่วยได้อย่างไร เราสังเกตว่าผมไม่ได้ทำนายในอนาคตจากนี้ไป ตัวเลขผู้ติดเชื้อผมว่าน่าจะ ลดน้อยลงขึ้น
ตัวเลขของจังหวัดนนทบุรีเคยอยู่ในอันดับ top five แตะพันคนทุกวัน
เพื่อที่จะคัดแยกพี่น้องออกจากครอบครัว ตอนนี้ตัวเลขของนนทบุรีเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง
ปทุมธานีก็เช่นเดียวกันครับท่านขออนุญาตต้องเอ่ยนามท่าน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
ก็อยากจะฝากถึงท่านประธานสคบ ฝากไปถึงท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ให้เบิกได้ทุกอย่างใช้งบประมาณ ถ้ามีงบกลางก็ใช้งบกลาง ถ้าไม่มีงบกลาง ก็จ่ายขาดเงินสะสม หรือแม้แต่เงินที่กันในส่วนเงินสะสมก็ใช้ได้
แต่ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนั้นมีศักยภาพการจัดเก็บไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะในช่วงปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า
รายได้ ไม่ค่อยมี จะต้องอาศัยเงินอุดหนุนจากกรมส่งเสริม ให้ดูแลในส่วนของอปททั้ง เจ็ดพัน กว่าแห่งทั่วประเทศไทย
ตรงนี้ที่ผมบอกว่าจะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่จะแก้ปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า
เหมือนกับท่านสสวันอยู่บำรุงเคยปรารภกับผมนะครับเคยไลฟ์สดในขณะที่กรุงเทพมหานครนั้นขาดเตียงผู้ป่วย
มีผู้ป่วยติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะขอเตียง แต่ก็ไม่มีนะครับ ก็ไลฟ์สดบอกท่านผู้ว่า
ท่านอัศวินขวัญเมืองนะครับบอกให้เปิดศูนย์ ซี ไอ ทั่วทั้งห้าสิบเขต
แต่ คำตอบที่ได้รับก็เงียบ เงียบไปพร้อมกับ เฟซบุ๊ก ถูกบินนะครับ
เนื่องจากไปขัดมาตรฐานชุมชน ก็เลยต้องมานำเรียนให้ท่านประธานได้ทราบว่า
นี่คือแนวทางหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนได้ ทั้งในทางตรง
ขออภัยครับทั้งในทางตรงและในทางลงพื้นที่นะครับ
กระทรวงมหาดไทยนะครับมีบุคลากรภายใต้การกำกับดูแลมากที่สุด
ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด มีผู้ว่าราชการจังหวัดครบทุกจังหวัด
สั่งการโดยตรงประสานงานกับสสจสาธารณสุขจังหวัดนนท์
จังหวัดทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
ที่ผมต้องตัดงบประมาณลงไปถ้าย้อนลอยถอยหลังกลับไปได้
ก็จะบอกท่านประธานผ่านถึงผู้บริหารสูงสุดโดยประธานสบค.
ว่าน่าที่จะเลือกจัดหาวัคซีนให้มีคุณภาพดี
อย่าให้มีวัคซีนที่ด้อยคุณภาพกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นที่
แล้วก็บังคับให้ฉีดแล้วก็มาแนะนำเข็มสามนู่นนี่นั่น
เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีภูมิคุ้มกัน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นยังไม่มีการวินิจฉัย
ยังไม่มีการปฏิบัติอย่างแท้จริงเพียงแต่ว่าเอาพี่น้องประชาชน
เป็นคนทดลองฝากท่านประธานถึงผู้บริหารสูงสุดของประเทศ
กราบขอบคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ